ส่วนฝากนักร้องดังพี่แบงค์แคลชค่ะก็มารีวิวช่วงโควิดเหมือน
กันบอกว่าโอ้ยโชว์โควิดทำอะไรดีล่ะก็เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะ
เพราะตอนนี้พี่แบงค์เป็นธาตุอีกอย่างหนึ่ง
ธาตุอะไรอะ ธาตุบอนไซเออเลี้ยงไว้หลายสิบต้นเลยค่ะคุณผู้ชม
สนุนราคาตั้งแต่หลักร้อยยันหลักแสนพ่อคุณเออว่างก็นั่งแช่
อยู่ในสวนต้นไม้ญี่ปุ่นเป็นวันมีความสุขดีมีสมาธิ

โสดสนิทเออไม่มีแฟนได้มาปีครึ่งแล้ว
ก็ไม่ได้เหงาค่ะแต่ว่าไม่ได้ปลงนะจ๊ะ

ว่างก็หากิจกรรมทำไปก่อนมุ่งมิ้งมุ่งมิ้งอยู่บ้านคนเดียวไปเนาะ จ้า

มันไม่มุ้งมิ้งหรอกแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราเราไม่มีกิจกรรมที่มัน
คือเราไม่มีแฟนเหรอคะหรือไง ก็ไม่มีก็
ก็อยู่นี่ครับหมาแมวต้นไม้อะไรอย่างนี้

เพราะว่ามันก็อยู่อย่างมีความสุขดี
สวนญี่ปุ่นที่บ้านผมก็นั่งอยู่ทั้งวันนะ

ไปเนอะเผื่อจะมีคนที่แบบว่าชอบอะไรเหมือนเราเนี่ย
อาจจะคลิกกันได้ในอนาคตก็ได้พี่แบงค์โสดไม่นานหรอก
คุณผู้ชมหล่อเสียงดีมีบอนไซค์ด้วยนะคะ